เอาไปปฐุมธานีกันดูมันเป็นเรื่องอะไรล่ะ
ถึงต้องลากอีดาบยาวมีดยาวขนาดนี้

นี่

คุณผู้ชมครับโอ้โหอันนี้เขามีดอะไรอะ
ไว้ฟันพวกแบบต้นไม้พวกย่าดาย่าอะไรอย่างนี้เปล่า
เห็นถือลงมาอย่างนี้ วิ่งแล้วค่ะเป็นผมผมก็วิ่ง
คุณวรพรวิ่งไหม โอ้โหวิ่งหนีเลยฮะ
เมื่อวานนี้นะครับที่หน้าห้างแมคโครรังสิต
ครับถนนประหลโยธินตะบนประชาธิปัตย์ธัญบุรีปฐุมธานีนะฮะ
นายคาวินอายุสามสิบเจ็ดเจ้าของคลิปได้เห็นเหตุการณ์นะครับ
เป็นพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเอาไว้ คือเห็นว่ามีรถกระบะส่งของตู้ทึบสามคันในจอดอยู่เลนซ้ายสุดในช่องทางด่วน
แล้วก็มีผู้ชายเสื้อสีดำสองคนลงมาจากรถสองคันแรกถือมีดดายย่ายาวเลยปรีเข้าไปจะทำร้าย
คนขับรถคันที่สามที่จอดเสื้อม่วงวิ่งเลยวิ่งหนีเลย
คนที่เขาขายของอยู่ริมถนนตะโกนห้ามนะฮะบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ
ผู้ชายสองคนที่เดินถือมีดดายาลงไปก็ถอยกลับไปที่รถแล้วก็ขับออกไป
ก็ทราบว่าก่อนหน้านี้รถส่งของเนี่ยมีการขับปาดหน้ากันแต่ยังไม่แน่ชัดว่าใครเริ่มก่อนใครปาดใครก่อนนะฮะ
เบื้องต้นตรวจสอบป้ายทะเบียนรถกระบะตู้ทึบคันเกิดเหตุแล้ว
พบชื่อผู้ครอบครองเป็นผู้หญิงก็เลยออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำ
แล้วก็เตรียมข้อหานะฮะผู้ก่อเหตุทำร้ายผู้อื่น

นายคาวินอายุสามสิบเจ็ดเจ้าของคลิปเนี่ยนะฮะ
บอกว่าแม่น่าจะมีเรื่องกันมาก่อนแหละพี่
ขับปาดหน้ากันมานะฮะ
ทางฝั่งผู้ชายเสื้อดำเนี่ยเริ่มก่อนด้วยซ้ำ
นี่คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่านะด้วย

อุบัติเหตุมันมีอยู่ข้างหน้าเนี่ยรถก็ติดเคลื่อนตัวช้า
ทั้งคู่เลยจอดข้างทางจะเคลียร์กันไง
คราวนี้ทะเลาะกันเสียงดังหันไปดู

ควรที่จะมีสติใจเย็นก็คือพูดคุยกันมากกว่า อัน นี้เหมือนเขาแบบใช้ อารมณ์ใช้อารมณ์เลยคือลงมาต่อยเลยแล้วก็เอามีดมาสั่นว่ามาแรงเกินไป ตรงนั้นค่ะ นี่มันมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะเ ขาบอกว่ามันไม่มีในคลิปคือตอนเอามีดไปเก็บอะนะ เก็บมีดเอาสนับมือไปต่อยผู้ ค่ะ อืม

สี่เข็มด้วย โอ้โหก็คือสรุปก็ได้ทำร้ายร่างกาย แล้ว ได้เลือด